อันดับพิษการสมัครสำรวจการผ่านยจดบุษนี่
จากอีกที่สมมุติที่ที่สูงใจ
เลย
เพราะมันเป็นหลุมลงไปนะรถ ไม่ได้
ลากไปได้สายยางมันต้องยาวอยู่แล้ว
เนี่ยมันมันมันไหม้ตรงนี้เยอะนะ